ริงค่ะเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเคารพ
สการะบูชาต่อครูบาอาจารย์
พูดง่ายก็คือสิทธิ์ทุกคนต้องมีครูบาอาจารย์ในด้านหมอลำนั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะก็เลิกดีนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
ถ้าเป็นตามตัวเลขเนาะ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์เก้า หกหก นี่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ทางคณะหมอลำทำบุญตักบาทนะคะแล้วก็มีพิธีไหว้ครูมาอย่างต่อเนื่องนะคะ

คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
มีทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะร้อยชีวิตแต่งชุดขาวมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยค่ะ
โดยเฉพาะบอสบอยเมื่อสักครู่นะคะก็นำทีมมาเลยค่ะ
นำทีมทำบุญค่ะแต่งชุดขาวเหมือนกับพรามเลยนะคะ
และเห็นแวบๆเมื่อสักครู่ค่ะ นี่เลยบอสนกพงศกรนี่นี่ไงคะเนี่ยมาด้วยค่ะ
จากหมอลำเสียงวิหกนะคะก็พาน้องอาอายค่ะเป็นสมาชิกใหม่ของวงนะคะมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยค่ะค่ะ
งานนี้นะคะทางบอสบอยแล้วก็ซอแอนก็ได้รำถวายเสียงในงานไหว้ครูเป็นปีที่แปดด้วยนะคะ
จากนั้นนะคะทั้งสองคนก็ได้ทำการกราบไหว้ขอพรคุณแม่แตนนะคะแล้วก็คุณยายสวยด้วย
บรรยากาศเรียกว่าอบอุ่นนะคะ นอกจากไหว้ครูแล้วก็คือไหว้พ่อแม่ด้วย ไหว้ญาติผู้ใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะ ค่ะ

ต้องและงานนี้ เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยนะคะก็ไม่ควรพลาดค่ะเพราะว่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะ
ก็จะมีคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะคะ เป็นฤดูกาลปีที่ แปด นะคะ ม่วนบ่มีที่สิ้นสุดจัดเต็มแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐของเราก็จะเก็บภาพมาฝาก แฟนๆ แน่นอนค่ะ ใช่ ค่ะ